ท่านผู้ชมครับไปดูราชบุรีหน่อยนี่งานแต่งงานนะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
อ่า ไปยิงกันตายหนึ่งเจ็บหนึ่ง นี่บ้านหน้าบ้านของว่าที่เจ้าสาว อันนี้งง
เดี๋ยวเขาจะมีงานแต่งอยู่แล้ว กลางดึกนี่ฮะ ค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
อืมก่อนจะถึงวันงานวันรุ่งขึ้น คือมีจักรยานยนต์เนี่ยขี่มาหน้าบ้านอยู่สองคัน ค่ะ
คันหนึ่งคนเดียวอีกคันหนึ่งสามคนซ้อนกันมาแล้วเหมือนกับว่าทางบ้านเนี้ยเขาก็หาว่า
มาขี่หาลงหาเรื่องอะไรหรือเปล่า ก็ขี่ไล่ตามกันออกไป อืม ค่ะ
พวกเพื่อนของเจ้าสาวอะนะ สักพักหนึ่งจักรยานยนต์สองคันนั้นขี่วนกลับมา ค่ะ
ทีเนี้ยมันมีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง ไอ้คันที่มาสามคนเนี่ย ปั้ง
คนนั่งซ้อนท้ายสุดกระสุนเข้าหลังนะฮะ ตายนะฮะ และกระสุนน่ะ ค่ะ โอ้
ทะลุไปโดนเพื่อนที่นั่งตรงกลาง เพื่อนเจ็บฮะ คำถามคือ โอ้โห ค่ะ
ใครยิง ฝั่งของบ้านเพื่อนเจ้าสาวที่ขี่ตามกันไปเนี่ย นั่นอะสิ
บอกว่าก็นั่นแหละคนที่มาคนเดียวอะ ที่มาสองคันอะ
คนที่นั่งคนเดียวอะเหรอ ที่เขาขี่มาคนเดียวเป็นคนยิง
ยิงกันเองอย่างเงี้เหรอคะ อ๋อ ไม่รู้กระสุนโดนเพื่อนหรือยังไง
แต่ฝั่งของคนที่มาคนเดียวอะบอกผมไม่ได้ยิง เออเอาเอาสิ
อ้าวนี่แหละฮะยุ่งแล้วฮะทุกผู้ชมครับนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุชุนละมุนวุ่นวายเลยนะ
นี่อยู่ที่หมู่หนึ่งตะบนบ้านไร่อำเภอดำเนินสะดวกนะครับ
จังหวัดรัชบุรีนะฮะคือที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
ตำรวจมาตรวจสอบ จะมีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟนะ
ล้มคว่ำอยู่คันหนึ่งนะนี่ฮะจอดอยู่ริมถนนตรงนี้นะฮะ
แล้วมีพวกเศษแก้วเนี่ยตกอยู่เกลือนถนนเลย
คนถูกยิงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับสุดท้ายเสียชีวิตหนึ่งนะครับ
คือนายเอกชัยบุญเกิดอายุยี่สิบแปดปีนะ
นั่งซ้อนสามมาเอกชัยนี่อยู่ซ้อนท้ายสุดคนที่สาม
กระสุนปืนตอนนี้ยังไม่ทราบขนาดนะครับกระสุนมันเข้าที่ชายโครงนะฮะ
แล้วกระสุนนัดนั้นเนี่ยมันเข้าชายโครงของเอกชัย
แล้วมันทะลุ ทะลุไปเข้านู่นนะฮะชายโครงด้านหลัง
ของนายโรธทรัพย์แก้วอายุยี่สิบหกที่นั่งตรงกลาง
โรดนี่บาดเจ็บโอ้โห ส่วนคนขี่คือนายนัทพงศ์แดงสั้น
อายุยี่สิบเจ็ดโชคดีมากกระสุนทะลุไม่ถึงฮะค่ะ
หยุดอยู่แค่คนกลางนะฮะท่านผู้ชมครับ คือทางนัทพงศ์ที่เป็นคนขี่เนี่ย
เขารู้ว่าเพื่อนถูกยิงค่ะเขาก็เลยขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ไปโรงพยาบาลเลย อ่าแต่ปรากฏว่าคนกลางเนี่ยเจ็บ อืม
คนนั่งซ้อนท้ายเสียชีวิตช่วยไม่ทันนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนี่กำลังจะแต่งงานตอนเช้านะ ค่ะ
เมื่อคืนนี้เกิดเหตุเลย นางสาวปิยธิดาบุญสุขาอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
เป็นวาดที่เจ้าสาวนะฮะปียธิดาเธอบอกว่าอย่างนี้
บอกนี่เดี๋ยวตอนเช้านี่จะจัดงานแต่งงานอยู่แล้วกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เพื่อนก็มานั่งดื่มกินกัน แล้วมีกระบะ ไม่เห็นยี่ห้อสีทะบงทะเบียนจำไม่ได้
ขับมาผ่านหน้าบ้านเนี่ยขับวนมาสองรอบอืม
ก็ตอนนั้นก็เดินไปปิดประตูเหล็กหน้าบ้านก่อนอ่าปิดประตูเหล็กหน้าบ้าน
อีกสักพักหนึ่งมีจักรยานยนต์ขี่มาสองคันคันหนึ่งมาคนเดียว
อีกคันนึงซ้อนสามมา พอขี่มาถึงเนี่ยมาถึงหน้าบ้านเธอเนี่ย
มีเสียงตะโกนต่อว่าด่าทอเข้ามาอืม
เพื่อนเพื่อนเธอที่อยู่ในบ้านก็เลยออกไปดูว่าอะไรยังไง
เออทำไมมาโวยวายอะไรกัน แล้วพวกนั้นก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป
เพื่อนเธอก็เลยขี่จักรยานยนต์ไล่ตามแต่ตามไม่ทัน
ก็เลยขี่รถกลับมาที่บ้านอืมสักพักสองคันนั้นน่ะ
ขี่วนกลับมาหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนเพื่อนของเธอก็ออกไปดู
กะว่าจะไปถามหน่อยว่าเอ๊ะ อะไรกันนักกัน
ค่ะ มีปัญหาอะไร อยู่ดีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
ปุ้งพวกเธอก็พากันไปดู
ว่าเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเห็นคนที่ขี่มาคนเดียวอะ
กาว นะ เป็นคนยิง อ่า
แล้วใช้ขวดเนี่ยมาไล่ตีพวกเธอด้วย

เพราะว่ารู้ว่ากาวเนี่ยน่าจะเป็นคนยิง

ก็คือปล่อยทิ้งจักรยานยนต์แล้ววิ่งหนีเลย

ซึ่งกลุ่มของเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวแล้วก็เจ้าสาวเนี่ย

แต่ทีนี้ไอ้สองคันนี้มันมายิงอะไรกันหน้าบ้านเธอ

หรือจะยิงใส่พวกกลุ่มเพื่อนเธอ

ชื่อจริงชื่อวรวัตรอายุสามสิบนะฮะ

แล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยบอกว่า
เมื่อคืนนี้เนี่ยเขาไปกินเหล้ากับเพื่อน

แต่คันของเขาเนี่ยเขาขี่คนเดียว
ส่วนอีกคันนึงเนี่ยเขาไปกันสามคน
ขากลับเนี่ยขี่รถผ่านหน้าบ้านงานแต่ง

แต่อาจจะคุยกันเสียงดังไปหน่อย

ปรากฏว่ามีจักรยานยนต์ในบ้านหลังนั้นเนี่ย
ขี่ไล่ตามมาสองคัน
เขาก็ตกใจเขาก็ขี่รถหนีกัน
พอขี่หนีไปได้เห็นว่าไม่ตามมาแล้ว

ผมตัดสินใจขี่ย้อนไปที่บ้านงานกันอีกครั้งหนึ่ง

ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามมาทำไม

พอไปถึงก็จอดรถหน้าบ้านเขาเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งเลยปุ้ง
พวกเพื่อนของเจ้าสาวก็วิ่งออกมาเอาขวดมาไล่ตีผม
ผมก็ทิ้งรถวิ่งหนีสิขณะที่เพื่อนผมเนี่ยถูกยิง
กาวบอกกาวก็เลยอยากถามกลับเหมือนกันว่าตกลงใครกันแน่ที่ยิง
คนในบ้านเพื่อนเจ้าสาวหรือเปล่ากลุ่มเพื่อนเจ้าสาวหรือเปล่า
หรือคนในบ้านเจ้าสาวหรือว่าเป็นคนยิงออกมา
นี่ฮะก็เลยไม่ตรงกัน

ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
นี่นะฮะน้องเนเนติชาวนะไปคุยกับลุงชัย

ลุงชัยบอกว่ามีคนมาเล่าให้ฟังว่าก่อนจะเกิดเหตุ
เห็นผู้ชายสามคนขี่จักรยานยนต์ซ้อนสามกันมา
แล้วเหมือนกับมีการตะโกนพูดจาคำไม่สุภาพ
แถวหน้าบ้านเจ้าสาวพอดี

ก็เลยอาจทำให้คนในบ้านงานเข้าใจผิด
คิดว่าสามคนนี้แล้วก็ในกาวเนี่ย
ที่ขี่มาอีกคนนึงเนี่ยพูดจาหาเรื่องหรือเปล่า
มันก็เลยเกิดเหตุบานปลายเกิดขึ้น

มันน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน
เพราะว่ามันมีมอไซค์ตอนนั้นมีมอไซค
เพราะว่ามีมอไซคันหนึ่งสามคนซ้อนกันมา
สามคนซ้อนกันมาก็เหมือนกับว่า

ก็คือพูดกันคุยกัน
แล้วก็อาจจะมีคำอะไรที่ว่า

ก็คือนั่งกันอยู่ก็คือได้ยิน

คนที่ซ้อนมอไซค์กันมาแล้วคุยกันมา

แต่คนที่ซ้อนกันมาหรือว่าขับกันมาเนี่ย

แต่ข้างทางพี่ลองไปดูก็ได้ว่า
รับรองว่าได้ยินชัดเจนมาก

ทางนี้พอได้ยินอย่างนี้ปั๊บว่า

แต่ว่ามาก่อเหตุกันตรงนี้

กลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างยืนยันว่า

เรื่องนี้ตำรวจบอกสองฝ่ายให้การขัดแย้งกัน
ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อฝั่งไหนเลยนะคะ

ตอนนี้เรียกสอบปากคำทั้งเจ้าของบ้าน

สอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งหมดค่ะ

การที่สพดำเนินสะดวกนะคะ
เห็นว่าตำรวจเนี่ยเชิญว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว

เขาบอกมาสอบปากคำกันหลายชั่วโมงเลยนะคะ
ซึ่งคือระหว่างที่สอบปากคำเนี่ย
มีจังหวะหนึ่งเหมือนกันที่ว่าที่เจ้าบ่าว

ว่าที่เจ้าบ่าวสายหัวอย่างเดียว

เขาก็เนี่ยเขาก็สายหน้าเนี่ยทำแบบเนี้ย

ทีนี้นอกจากว่าที่เบาสาวแล้ว
ก็ยังมีภรรยาของคนเจ็บแล้วก็คนตาย
มาให้การกับตำรวจด้วยนะคะ
ภรรยาของนายเอกชัยผู้เสียชีวิตเนี่ย

ขึ้นรถเก่งสีขาวออกไปจากสพเลย
แต่เราได้คุยกับภรรยาของคนเจ็บค่ะ

บอกว่าสามีไม่ได้ดื่มเหล้ามานานแล้ว

เรื่องที่เกิดขึ้นเธอเองก็กังวล
กลัวว่าจะเกิดผลกระทบกับครอบครัวเหมือนกัน
เพราะว่าสามีเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้าน
ตีคู่กันคุยกันมันก็ต้องเสียงดังแฟนไม่เคยกินเพิ่งกินเมื่อคืนคือคือเขากินเมาอะแฟนไม่สามารถ
พูดอะไรได้เพราะเขามาไม่รู้สึกตัวถึงซ้อนสามไปเพราะแฟนพี่ถึงนั่งกลางไป หลานชายถึงขับแล้วก็แฟนนั่งกลางแล้วก็พี่คนเสียชีวิตถึงประกบท้ายไปไงคะเพราะเขาเมาเขาเพื่อนเพราะ
คนไม่กินแหละพอกินเลยมันก็ต้องอย่างนี้ค่ะ
แล้วตามันก็ตามมา

วันนี้เราได้เจอกับพ่อแม่ของผู้ตายด้วยนะคะ
นี่แหละครอบครัวก็นำร่างของผู้ตายเนี่ยมาตั้งบำเพ็ญกุศลเอาไว้นะคะ
ได้เจอกับนายตะวันลูกชายของนายเอกชัยเขาเล่าเลยบอกว่า
คืนวันนั้นเนี่ยพ่อกับเพื่อนไปกินเหล้าที่บ้านลุง
แล้วพ่อก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปส่งเพื่อน
พอผ่านบ้านงานแต่งเกิดเรื่องโดนยิง
เขาบอกเขาในฐานะลูกชายขอยืนยันตรงนี้เลยว่า
พ่อเขาไม่ใช่คนเที่ยวไปหาเรื่องใคร
แล้วก็ไม่เคยรู้จักกับทางบ้านงานแต่งด้วยซ้ำ
อยากให้ตำรวจช่วยหาตัวคนทำผิดมาลงโทษดำเนินคดีให้ได้

ผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
คุณเนติชาวผู้สื่อข่าวของเราได้เจอกับกาวนะฮะ
ซึ่งตอนเกิดเหตุขี่จักรยานยนต์ที่มาคนเดียวอะนี่ครับ
เขาบอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์มาพร้อมกับคันของเพื่อน
คนเจ็บคนตายนะ วันนี้เขาไปร่วมงานศพของเอกชัยผู้ตายนะครับเพื่อนของเขานะครับ
แล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวของเราขอยืนยันว่าเขาไม่ใช่คนยิงแน่
กาวบอกว่าผมจะไปยิงเพื่อนผมทำไมก็ไปด้วยกันนะ
จะไปยิงกันทำไมขณะเดียวกันฝ่ายผมนี่แหละถูกยิง
แล้วขอยืนยันด้วยว่าไม่ได้ไปหาเรื่องคนในบ้านงานแต่ง
แต่ตอนที่ขี่รถผ่านอาจจะตะโกนคุยกันแล้วเสียงมันดังนะ
คู่กรณีก็อาจจะเข้าใจผิดหรือไม่พอใจ
ขี่พาเพื่อนผมสามคนอะ จะไปส่งบ้านเมียเขา ครับผมผมก็ขี่ผ่านมาทางเนี้ย แล้วเขาพวกเขาก็นั่งกินอยู่ข้างใน
ขี่ตามผมไปนะ ขี่ตามไปฮันโนเลย ครับ แล้วเมื่อกี้ตะโกนว่าอะไรพวกผมก็พวกแล้วพวกผมก็มาพวกผม
มีไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับพี่ แค่หัวแต่มันไม่แตกนะแต่ ขวดแตก หมดแล้วครับ ไม่แตก ใช่ไหมฝั่งโน้นเนี่ยเขาบอกว่าเราอะตะโกนเหมือนตะโกนเออด้วยคำหยาบหาเขาก่อนอะไรอย่างนี้พี่เราเหมือนหรือเราเสียงดังหรือเปล่าตอนนั้น ความเข้าใจผิดหรือเปล่า ผมก็เสียงดัง ก็น่าจะอย่างนั้นนะครับ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ได้สรุปคดีนะฮะว่ามือยิงจะเป็นใครนะครับ
เดี๋ยวต้องไปไล่หาภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงนั้น ทุกคนล้วน
บอกว่าชุนละมุนกันหมดแต่ผมว่าไม่น่ายากเอาทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในที่เกิดเหตุเนี่ย
มาตรวจหาคราบเขม่าวดินปืน ใช่ไหมเพราะยังไม่เจอปืนเนี่ย ใช่ไหมก็ต้องหาคราบเขม่าวดินปืน ใช่ค่ะ ค่ะ
ใครยิงเดี๋ยวก็รู้เลย ถ้าไม่มีเลย ก็แสดงว่าต้องไปหาแวดล้อมแล้วล่ะใช่ไหมแถว
แถวนั้นมีคงมีใครเขาเห็นเสียงดงเสียงดังยิงใส่อะไรออกมาหรือเปล่า ใช่ค่ะ